ถึงสุดหัวใจแม่วางดอกไม้จดหมายอาลัยแตงโม
คือถ้านับกันจริงเนี่ยวันที่คุณแตงโมจากไปครบหนึ่งเดือน

ใช่เพราะว่ายี่สิบหกกุมภาเป็นวันที่เจอศพ
เป็นการยืนยันว่าคุณแตงโมเธอเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันหน่อยค่ะ
คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินนะคะ
คุณแม่ของคุณแตงโมก็เดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เป็นจุดที่พบศพคุณแตงโมนี่ค่ะ
เดินไปปุ๊บก็ตรงไปที่ ภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ภาพคุณแตงโมสวมใส่ชุดผู้ช่วยพยาบาลนะคะ
คุณแตงโมตั้งแต่เด็กแล้วบอกว่าอยากเป็นพยาบาล
จะได้ดูแลคุณพ่อกับคุณแม่ยามแก่เท่านะคะ
คุณแม่บอกว่าพอเห็นรูปของคุณแตงโมเนี่ยโอ้โหน้ำตาไหลเลยอะ

เมื่อวานนี้ก็เลยเป็นบรรดารุ่นน้องเอารูปนี้มาไว้อะไรด้วยที่ท่าน้ำ
ใช่ค่ะจริงแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่รู้ว่าคุณแตงโมเสียชีวิตนะคะ
บรรดาแฟนคลับบรรดาคนที่รักคุณแตงโมเนี่ยทยอยมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแหละ
เอาดอกไม้โดยเฉพาะดอกกุหลับสีขาวที่คุณแตงโมชื่นชอบเนี่ยนะคะ
มาวางไว้เป็นการไว้อาลัยแล้วก็มีแฟนคลับชาวต่างชาติด้วย

คุณแม่บอกว่าจริงแล้วน้องโมเนี่ยชอบสองสี
ก็คือสีชมพูโอโรสกับสีขาวนะคะ
นี่ค่ะคุณแม่ก็เขียนจดหมายด้วยลายมือของคุณแม่เองนะคะ
เป็นการไว้อะไรให้กับลูกสาวด้วยนี่ค่ะคุณผู้ชม
ข้อความในจดหมายก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอก
ถึงสภาพจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของคุณแม่

แต่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในเนื้อจดหมายว่ามีอะไรบ้าง
ทีนี้คุณผู้ชมจังหวะหนึ่งค่ะตอนที่คุณแม่
นี่คุณแม่กุมมือแบบนี้

อธิษฐานจิตค่ะไปถึงคุณแตงโมนะคะ
เห็นไหมคะฝั่งขวามือของคุณแม่ก็จะเป็นกองทัพสื่อนะคะ
ไปคอยถ่ายภาพแล้วก็สักพักหนึ่ง
จู่คุณแม่ก็ร้องไห้ออกมาเลยค่ะ
คุณแม่ร้องไห้แล้วก็เปิดใจกับสื่อนะคะ
คุณแม่บอกว่ารู้สึกสงสารลูกสาวมาก
ตั้งแต่เดินเข้ามาพอเห็นรูปลูกปุ๊บ
ขนลุกสู้เลยค่ะพูดไม่ออกเลยนะคะ

ตอนนี้แตงโมขึ้นสวรรค์ไปทำงานให้กับพระเยซูแล้ว
หัวใจของแม่แตกสลายมาก
ลูกไม่น่ามาเสียชีวิตแม่ยังรับไม่ได้
ทุกวันนี้ก็ทรมาน จะทำอะไรก็จะบอกลูกตลอด
เหมือนกับว่าลูกยังอยู่กับคุณแม่นี่ค่ะ
จังหวะที่ปล่อยโฮออกมานะคะ อ่านะคะ
คุณแม่พนิดาบอกว่าคุณแตงโมเนี่ยนับถือพระเจ้ามากๆ
แตงโมบอกว่าอยากไปรับใช้พระเจ้า
ประโยคนี้แหละค่ะที่คุณแม่ตอนที่ให้สัมภาษณ์สื่อ

เพราะประโยคนี้คุณแม่บอกว่าเหมือนเป็นลาง
ว่าคุณแตงโมเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับแม่แล้ว

แตงโมอยากไปรับใช้พระเจ้านะคะ
แล้วคุณแตงโมชอบไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์
นี่ค่ะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจบอกว่า
หลังเสร็จสิ้นงานคุณแตงโมแล้ว
แม่จะเปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาคริสต์

ตามที่คุณแตงโมเคยขอไว้ค่ะ
ความรู้สึกของตัวเราเนี่ย หัวใจของคุณแม่มันสลายสลายมากๆเลยอะ
มัน ทานข้าวก็ พยายามทานให้มันอ้วนนะ
คุณแม่ก็ผอมลงเพราะว่าหัวใจมัน ใจสลายอะ
ถ้าคุณไม่เป็นคุณแม่คุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดความรู้สึกยังไง
คือเราเราคิดถึงเขามากเขาเขากำลังน่ารักกับคุณแม่มากเลย
ก็คิดว่าพองานน้องโมเสร็จเนี่ย
คุณแม่จะเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาคริสต์คิดคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
เพราะน้องโมขอไว้ด้วย ก็จะให้เป็นของขวัญน้องโมด้วยล่ะ

คุณแม่ใจสลาย กินอะไรไม่ค่อยลงแต่ดูคุณแม่ซูบลงนะคะ ครับ
แต่คุณแม่ร้องเพลงร้องเพลงเป็นการระบายความทุกข์ความเครียด

คุณแม่บอกว่าไม่เป็นคุณแม่ก็คงไม่รู้หรอกว่าจะเศร้าขนาดไหนอะไรแบบนี้นะฮะ ครับ
แล้วนั่นเห็นไหมคะในมือคุณแม่คืออะไร
จดหมายที่คุณแม่เขียนระบายความรู้สึกถึงลูกสาวคุณแตงโมนะคะ
ใจความระบุบอกว่าถึงน้องแตงโมลูกรักของแม่
บัดนี้น้องขึ้นสวรรค์แล้วตามปรารถนาของน้องที่อยากรับใช้พระเจ้า
แต่แม่คิดถึงลูกมากวันนี้น้องจากไปสามสิบวัน
แม่เสียใจน้องจากไปเร็วมากน้องกำลังสวยมาก
เรากำลังมีความสุขกันมากน้องเพิ่งรับปริญญาได้ไม่กี่วัน
น้องก็กลับมาอ้อนแม่มากแม่อธิษฐานทุกวันกับพระเจ้า
ขอให้น้องมาอยู่มาหาแม่ แม่คุยกับรูปแตงโมทุกวัน
เหมือนน้องยังอยู่กับแม่รักลูกสุดหัวใจคิดถึงลูกมาก
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นจดหมายที่คุณแม่พนิดา
เขียนถึงคุณแตงโมนิดาเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับการจากไป
ครบหนึ่งเดือนเต็มนะคะสำหรับการเสียชีวิตของคุณแตงโมค่ะ